ไทยรัฐทีวีร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ติดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมส์
เวทีประลองเกมเชิงกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ
จังหวัดไหนจะคว้าชัยในกีฬาประเภทใด
ติดตามได้ในรายการพิเศษนครสวรรค์เกม สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
ธันวาคมนี้ทางไทยรัฐทีวี